อ้าวพี่ไปเคลียร์ใจอะไรยังไงกับน้องกัน

คือกันมาที่รายการ

ไม่มันมีประเด็นอะไรก่อนคุณต้องเล่าตั้งแต่แรก
หนุ่มหยุดคำว่าประเด็นมันไม่เคยมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น
ทำไมพูดน้ำลายคุณมดดำกระเด็นมาข้างนอกอย่างนั้นน่ะ

ไปเอาน้ำมาให้ดูเลยค่ะเมมันน้ำอยู่ได้อย่างนี้เลย
ไม่แต่ผมเห็นน้ำลายมันดูสกปรกอะ

เมื่อวานตอนรถเมย์ตอนรถเมย์ใช้เป็นไหม?

มดดำไม่ได้พ่นไอ้ไม่รถเมย์ไม่ได้พ่นอย่างมดดำไง

คือเมื่อก่อนตอนที่เขาปีข่าวกับมาลีอย่างนี้

บอกพี่มดดำไม่เคยถามผมบ้างเลย

เพราะมารีมาแบบมาสัมภาษณ์มดดำไงอ่า

มันอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละไอ้กันก็บอกอ้าว
แล้วเนี่ยแหละน้องอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่กี่สิบปีแล้วอะไรอย่างนี้

ทำไมไม่เคยรักมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มา

ก็ตอนไม่รู้ตอนแรกคิดว่า มันเคยมาพูดกับเขา
เขาเคยมาพูดครั้งนึงว่าเนี่ยเคยรักบ้างไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีไม่เห็นจะเคยรักเลย
รักแต่คนอื่นก็ไม่รู้เราก็ไม่เก็ตเนอะ
ว่าน้องพูดว่าอะไรอีกครั้งก็พูดอะไรไว้กัน
ทำไมไม่รักวะปกติฉันก็ต้องรักผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว
พี่ก็อืมเอออเขาไปหมดเลยเคยถามจิตใจผมบ้างไหมว่า
คนสนิทกันเขาคิดยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วสรุปคือคุยกับน้องแล้วเรียบร้อย

ยอมรับตรงว่ารู้สึกน้อยใจไม่น้อย

เนี่ยก็เขาบอกว่าจนตอนนั้นไม่ดูรายการนั้นไปเลย

แต่ตอนนี้น้องไม่น้อยใจ

เขาบอกว่าหยุดดูรายการแฉไปเลยช่วงนึง

พี่เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานน่าจะเข้าใจผมบ้าง

อย่างนี้เพื่อมาออกรายการพี่มดดำว่างั้น แล้วคุณแม่ก็เป็นคนน่ากลัวคนหนึ่งในวงการกันเนาะ เอาอีบ้า โอ้น่ากลัว
จริงเขาบอกว่าเนี่ยดูสิทำกับเขาเหมือนคนไม่สนิทกันเลย
ผมก็เวอสิคนสนิทกันมาเป็นสิบสิบปี
แสดงว่าทั้งสองคนเขาก็ไม่ได้จบกันดีๆเดี๋ยวแม่เขาเขาไม่เขามางอนอะไรกันล่ะ ก็ไม่รู้แต่ มารีแบบผู้หญิงแบบแรงๆอยู่แล้วนึกออกปะพี่ก็ชอบคุยกับนางอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ใช่ผู้หญิงแรงเป็นแบบผู้หญิง
แบบชัดเจนถามอะไรเขาก็ตอบตรงอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณอย่างนั้น เออนางก็คงจะน้อยอกน้อยใจนั่นแหละเนี่ยทำเป็นเหมือนไม่เคยสนิท
มกันเนี่ยผมเดินมาบอกแล้วก็เดินจากไปนางก็บอก แต่มารีนางดูสิหุ่นนางเสีย
ฉันว่าคงจะเยอะนะแต่เราก็ไม่รู้มั้ง

ที่แบบนางเคยมาสะกิดเอ๊ะเราก็คิดไม่ออกว่าเรื่องอะไรนึกออกป่ะ
เหมือนเจอกันที่ตึกนี้คืองอนนะงอนอะไร

จริงถ้าจะเลิกคบกันคือวางดอกไม้จันทร์อะ

มันเลยจริงนะเธอถ้าสมมุติตีกันหนักอะ จริง ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ สด